ไทยเจอกับอีรักษ์ก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

ไทยเจอกับอีรักษ์ไทยนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นรองเล็กน้อยสำหรับสถิติ
แต่ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ก็ถือว่ากำลังใจดีนะครับ
เพราะว่าแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยบางส่วนครับ
วันนี้เดินทางจากเมืองไทยไปที่อีรานนะครับ
เพื่อที่จะไปเชียร์ทีมชาติไทยถึงขอบสนามครับ

เตรียมบินลัดฟ้าเชียร์ทีมชาติไทยครับ
ที่จะมีโปรแกรมลงสนามพบกับทีมชาติอีรักษ์

สำหรับแฟนฟุตบอลทั้งหมดนะครับมาจากหลายกลุ่มครับบางคน
มีภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัดเช่นจังหวัดสตูนและจังหวัดสงขลา
และยังมีแฟนฟุตบอลหญิงที่เดินทางไปเชียร์สามคนด้วยนะครับ
และได้รับการอนุญาตจากทางการอิหร่านแล้วครับ เอ่อคือต้องมีแต้มกลับบ้านนะครับ ไม่ว่าจะแต้มหนึ่งหรือสามแต้มเราต้องมีแน่นอนครับ เพื่อการันตีว่าเราเข้ารอบในฐานะ
คือในสนามทีมชาติไทยจะต้องไม่ไร้เสียงเชียร์ครับสำหรับพี่โก้ไม่ต้องเครียดครับเล่นให้สนุก เล่นให้เต็มที่เสียงเชียร์อยู่ข้างสนาม ขอบคุณครับ